อนุสวรีชัยสมรภูมิกลางเมืองพอไหม

ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนร้ายไปชิงเงินในเซเว่นอีเลฟเว่นได้
ตีสี่เมื่อเช้านี้เองครับคุณผู้ชมครับ

แล้วผู้ชายคนนี้โอ้โหเขาเป็นคนที่วางแผนมาอย่างดี

ได้เงินไปนะหกพันห้าร้อยบาทนะครับ
ตำรวจสนพญาไทตอนนี้เข้าตรวจสอบเหตุที่คนร้ายใช้ปืนชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อสาขา
นี่ ที่เกิดเหตุคือเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
ตอนแรกก็ทำทีนะฮะเข้ามาซื้อของนะครับ
คือตรงนี้เนี่ยใกล้กับเกาะพญาไทยนะฮะ
อนุสาวรีชัยสมรภูมิกลางเมืองเลยแหละ
ตำรวจสอบสวนพนักงานนะครับก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักสามสิบห้าปีได้
หน้ากากอนามัยสีดำปิดบังใบหน้านี่เราทำภาพให้ดู
เสื้อเชิดแขนยาวสีดำกางเกงยีนขายาว
หิ้วถุงผ้าสีขาวมาด้วยใบหนึ่ง ทำทีมาดูเดินมาดูของสองครั้งนะเหมือนกับมาดูลาดเราแหละ
กระทั่งครั้งที่สามเขาชักปืนพกสั้นแบบออโตเมติกสีดำนะครับ
ซึ่งขณะนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นปืนจริงปืนปลอมนะครับคุณผู้ชมครับ
ออกมาจากถุงผ้าแล้วขู่พนักงานเดินไปด้านหลังเคาน์เตอร์นะครับ
แล้วก็เอาเงินสดไปได้ หกพันห้าร้อย บาทแล้วก็รีบเดิน
ออกจากร้านหลบหนีไปทางป้ายรถเมย์เกาะพญาไทย
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดโดยรอบครับคุณผู้ชมครับ
เบื้องต้นพบว่าก่อนเกิดเหตุนี่ฮะนี่ฮะ คือผู้ชายคนนี้เนี่ยมากับรถแท็กซี่สีชมพู
เราไม่ทราบทะเบียนแล้วก็ให้แท็กซี่เนี่ยจอดรอบริเวณป้ายรถเมย์นะ
ส่วนคนร้ายที่เดินมาที่ร้านเนี่ย
คือเหมือนเขาเดินขากระเพลกครับคุณผู้ชม
หลังก่อเหตุนะยังเดินกลับไปที่รถแท็กซี่คันเดิม
แล้วก็หนีไปทางแยกพญาไทยฝั่งขาเข้า
ใช้เวลาลงมือเนี่ยประมาณสิบนาทีได้
จุดสังเกตก็คือคนร้ายเนี่ย
ใช้ผ้าสีขาวปิดบังหูทั้งสองข้างของเขา
ตำรวจคิดว่าสงสัยจะศักดิ์อะไรไว้
คือปิดจุดสังเกตไง นะฮะ อ่า
แต่ที่ คือ แยบยนต์กว่านั้น
ตำรวจบอกว่าหมอเนี่ยน่าจะขาไม่ได้กระเพลกจริงหรอก

แต่ที่ทำคือทำตบตาไง อ่า acting ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยหลงทาง acting เหรอ
เป๊ะด้วยนะฮะแล้วกล้องวงจรปิดบริเวณอนุสาวรีเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ผู้สื่อข่าวได้คุยกับพี่วินฮะอยู่แถวนั้นนะครับ
ก็เล่าบอกว่าที่เกิดเหตุตอนนั้นโอ้ยร้านอะไรเขาก็ยังไม่เปิดเห็นไหม
รถโล่งหมดเลย พี่วินพี่วินรถตู้ก็จะไม่ออก ตีสี่
พี่วินจักรยานยนต์ก็ยังไม่ออกยังไม่มีใครมาหรอก
เชื่อว่าคนร้ายดูจังหวะปลอดคนแล้วเลยมาลงมือ
แต่แปลกใจอยู่อย่าง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ
ค่ะ คือพี่วินสงสัยว่าโอ้ทำไมกล้าจังอะ
อืม
มันไม่น่านะมันมันกลางเมืองมันไม่น่าแล้วกล้องมันมันครบหมดเลยอะ
มันมันไม่น่ากลางเมืองเลย
แล้วกล้องอย่างที่บอกก็คือจับได้ทั้งแท็กซี่พี่ว่า
ใช่จับแท็กซี่ไอ้รู้จากป้ายทะเบียนแท็กซี่ก็จบแล้วผมว่านะ
ที่ไปลงไปลงตรงไหนต้อง ไล่เลียงกับแท็กซี่ครับ

แต่พี่คิดไหมว่าอาจจะดูลาดเราหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนรู้เนาะช่วง ใช่มัน
รู้เพราะว่าคนตอนนั้นคนจะไม่มี
คนไม่เดิน น่าจะใช่ครับน่าจะดูลาดราวไว้
ก่อนนะครับ พลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอก
โฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านเปิดเผยความคืบ
พญาไทนะลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่
ส่วนความเกี่ยวข้องระหว่างคนร้ายกับคนขับรถแท็กซี่สีชมพูเนี่ย
คือตำรวจก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเขารู้จักกันหรือเปล่า
รู้จักในแบบที่ร่วมกันก่อเหตุหรือเปล่า

ฝ่ายสืบสวนเนี่ยอยู่ระหว่างติดตามตัวคนขับรถแท็กซี่มาสอบปากคำ
ทั้งนี้ประชาชนถ้าทราบเบาะแสนะเห็นเหตุการณ์เมื่อตีสี่ที่ผ่านมาตรงนี้นะ
ก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ